คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชนกันหน่อยนะครับ
ใกล้วันหยุดยาวบางคนทำงานวันนี้สุดท้าย
บางคนหยุดไปแล้วบางคนพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
ก็จะหยุดยาวกันเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

บรรยากาศไปดูที่สถานีขนส่งหมอชิด๒
กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณอิงดาวทันจันทร์ครับ
ทยอยมารอขึ้นรถนะคะเพื่อที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะและทางบขสนะคะคาดว่าจะมีผู้โดยสารจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งถือว่ามากกว่าสองวันที่ผ่านมาค่ะ สถานีขนส่งหมอชิดสองค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีประชาชนจำนวนมากมารอขึ้นรถนะคะเพื่อที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา
และไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดในวันหยุดเทศกาลปีใหม่นี้โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและทางทหารนะคะ
มาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยค่ะและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนมากกว่าปกติทุกวันที่ผ่านมา
และถึงแม้วันนี้นะคะจะยังคงเป็นวันทำงานปกติค่ะ
แต่ประชาชนบางส่วนก็เริ่มหยุดและพร้อมเดินทางพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวแล้ว
เช่นเดียวกับสองสามีภรรยานางสาววรังคณาและนายนพนัยนะคะ
ที่ตั้งใจเดินทางกับภูมิลำเนาที่จังหวัดพยาวเพื่อที่จะไปเยี่ยมครอบครัวแล้วก็เที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่
โดยทั้งคู่เผยว่าแม้การเดินทางด้วยรถบขศจะใช้เวลายาวนานถึงสิบสองชั่วโมง
แต่ก็ไม่ท้อเพราะปีหนึ่งค่ะจะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว
ต้องเตรียมเวลาไว้ล่วงหน้าค่ะเหมือนเหมือนอย่างหนูใช่ไหมคะ

ก็คือต้องออกมาตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่ากลัวรถจะเต็มอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือต้องเตรียมเวลาไว้ค่ะ
เช่นเดียวกับครอบครัวของนางสาวธิดารัฐและก็นายเกษมพันธ์ค่ะ
ที่ตั้งใจเดินทางกลับไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวนี้
เพื่อชาร์จแบตร่างกายก่อนกลับมาลุยงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ในวันทำงานพร้อมเผยถึงสาเหตุที่ใช้บริการรถตู้โดยสาร
ในการเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดพิจิตรค่ะ
เพราะว่าสะดวกสบายและก็มั่นใจในความปลอดภัยค่ะ
ส่งถึงบ้านรวดเร็วเคยขึ้นมาหลายรอบแล้ว
ก็เชื่อใจคนขับก็กลับบ้านก็นู้นแหละสิ้น
สิ้นปีใหม่ก็ค่อยมาอีกที
ทั้งนี้นะคะขอแนะนำประชาชนที่จะเดินทางมา
ใช้บริการที่สถานีขนส่งหมอชิดสองนะคะ
ว่าอยากจะให้เผื่อเวลาในการเดินทางค่ะ

การจราจรบริเวณโดยรอบนะคะเริ่มติดขัดแล้วก็แน่นหนาเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ
รายงานจากสถานีขนส่งหมอชิดสองค่ะ
ขอบคุณคุณอิงดาวคาดว่าช่วงเย็นแหละครับวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะคนจะเยอะหน่อยนะครับ